เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปบุกฟาร์มใหญ่ในเมืองกรุงที่มีรายได้หลักแสนแต่ค่าไฟเป็นศูนย์สูตรสำเร็จเกิดจากอะไร
มาหาคำตอบพร้อมๆกัน จากนั้นมาพบกับเคล็ดลับการปลูกเตยหอม
ปลูกยังไงให้รายได้ดีพร้อมทำเงินได้นานอย่างต่อเนื่องถึงสิบปี
พร้อมเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากความยากจนในวัยเด็กสู่แรงผลักให้เขาคนนี้
พัฒนาอาหารพื้นเมืองอีสานจนกลายเป็นเมนูที่สร้างรายได้หลักพันล้านบาทต่อปี
เขาทำได้อย่างไรห้ามพลาด
สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับเคล็ดลับการทำเงินใหม่ใหม่

เริ่มเลยดีกว่า จะพาไปดูเรื่องของฟาร์มผักสด แต่ว่าอยู่ในกรุงเทพนี่เอง
เดี๋ยวนะมันธรรมดามากเลยค่ะพี่ป้องค่ะ
คือเสียศูนย์บาทเลย คือเสียศูนย์บาทเลย
และสามารถทำรายได้ได้เป็นหลักแสนต่อเดือนด้วย

เขามีวิธีครับเดี๋ยวเราพาไปชมนะฮะ

เป้าหมายของพี่กับแฟนร่วมกันเนี่ยคือ

แล้วกลับไป เอาเข้าจริงๆทำไม่ได้
มาสร้างตรงนี้เก้าไร่เป็นห้องซ้อมภายใต้หกเงื่อนไข
เงื่อนไขที่หนึ่งก็คือที่ตรงนี้เนี่ยต่ำกว่าถนนเมตรห้าสิบ
คือมันไม่มีแหล่งน้ำอยู่ติดที่นี่เลย

อันที่สี่ดินไม่ดีแน่นอนเพราะเป็นที่หนองน้ำ
อันที่ห้าใส่ไปเลยไม่ใช้เคมี

หัวข้อนี้แสดงว่าไม่มีที่เป็นของตัวเอง

พี่โบ้ไปดูฟาร์มต่างๆอยู่

คิดว่าเฮ้ยถ้าเราจะสร้างฟาร์มสักฟาร์มหนึ่งเนี่ย

พี่โบ้เนี่ยต้องไปดูดน้ำเสียจากข้างนอกเข้ามา
วันละแสนลิตรนะครับ
โดยปั๊มชัก หนึ่ง ตัว

ถ้าพี่โบ้ไม่ใช้พลังงานฟรี

ดังนั้นเราจำเป็นต้องใช้ด้ายอยู่อย่างเดียว
คือพลังงานจากไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์
ว้าว
โบคิดว่าวันนี้มอเตอร์พัฒนาถึงขีดสุด

ใช้ปั่นน้ำ แล้วก็ใช้ลดอุณหภูมิได้แล้วครับ

ที่สูงในรูปแบบของพลังงานจลน์

ถังน้ำสูงสุดนั้นแล้วพี่โบเรียกเขื่อน
เต็มเขื่อนปุ๊บลงไปที่ฝาย
ถังกระบะปูนสี่เหลี่ยมแต่ละกระบะ

จนมาถึงต่ำที่สุดปลายน้ำเรียกแก้มลิง

โมเดลเนี่ยมันเอาไปใช้กับทุกที่เลย
ครับตรงนี้ก็เป็นโรงเรือนที่พี่โบปลูก

เก็บน้ำที่สูงเรียกเขื่อน ปล่อยลงมาเป็นฝายชะลอน้ำ
เก็บน้ำที่ปลายน้ำเรียกแก้มลิง แล้วก็มีคลองไส้ไก่เชื่อม
ชุดนี้ก็ทำมา สอง ปีกว่าแล้วครับ ก็สามารถปลูกผักได้ทั้งปี
แล้วก็ในปริมาณที่มากกว่าถึงหลายเท่านะเห็นไหมครับ
อย่ามาถามเรื่องรายได้เลยอายนะครับให้คิดอย่างนี้ดีกว่า

พี่โบ้ปลูกผักได้ สี่สิบแปด แปลง

ถ้าผักสลัดทุกๆวันเราปลูกวันละสี่ร้อยต้น

เราจะได้รายได้วันเท่าไหร่ สี่พัน
เดือนมีสามสิบวันคูณไปเราจะได้เดือนเท่าไหร่แส
พี่โบ้อยากจะบอกคนที่หลายคนที่ทำเกษตรแล้ว
คิดว่าจะสร้างแปลงใหญ่แล้วผลิตออกมาทีละห้าตันสิบตันอะ

ตลาดต้องง้อเรานะครับไม่ใช่เราต้องง้อตลาด
สำหรับพี่โบ้เนี่ยไม่มีคำว่าไม่ได้ไง
มันพลาด step ที่ หนึ่ง ต้องแก้ step ที่
สอง step ที่ สาม step ที่ สี่ step ที่ ห้า
ไม่มีคำว่าไม่ได้แต่จะไปอย่างไรเท่านั้น
เอง งั้นการลองผิดลองถูกไม่ได้หมายความว่ามันเสียหายแบบสิ้นเชิง
แต่เป็นการเสียเวลาและเสียเงินมากกว่า
Okay.

มาสู่เจ้าของฟาร์มผัก

เผ็ดเลยครับเผ็ดเลยครับโอ้โหไม่ใช่พริกเผ็ดอย่างนั้นครับผมพริก

แล้วก็เป็นการนำความรู้แล้วก็เทคโนโลยีนะคะ

เรียกว่าเยี่ยมมากเลยไม่ต้องจ่ายค่าไฟเลย
บาทครับผมและที่นี่นะฮะเขาทำให้เป็นแหล่งศึกษา
แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกด้วยนะฮะ
ถ้าใครสนใจอยากเข้าไปเที่ยวที่ฟาร์มนะครับสามารถสอบถามรายละเอียด
ตามที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ

วันนี้ค่ะแม่เนยจัดให้นะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูหมอไก่พอพาทินีค่ะ

เบอร์มงคลใช้แล้วเฮงปังรวยค่ะ

เดี๋ยวตามหมอไก่ไปดูกันเลยค่ะ

มาอยู่ที่ร้านในจิวหมูแดงหมูกรอบนะคะ
ที่นอกจากในเรื่องของความอร่อยที่ต้องยกนิ้วให้แล้วเนี่ย
ในเรื่องของฮวงจุ้ยก็น่าสนใจเช่นกันค่ะ

ที่จะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนั้นประสบความสำเร็จได้ง่าย
ขอเชิญคุณการนะคะ เจ้าของร้านมาให้สัมภาษณ์สักนิดนึงค่ะ

คุณการนี่ประกอบกิจการมานานกี่ปีแล้วนะคะเนี่ย?
รับช่วงต่อได้ประมาณ สองสาม ปีอะค่ะ

ทำไมถึงมาตั้งร้านอยู่ในมุมนี้ล่ะคะ?
อันนี้คุณพ่อเป็นคนเลือกอะค่ะ

ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโค้งเชือดเฉือน
เป็นชัยภูมิที่เหมาะมากสำหรับร้านอาหารนะคะ
หรือว่าทำธุรกิจถือว่าดีมากเลยนะคะ
ในเรื่องของบันไดนะคะก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าเลขที่หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า
แต่ว่าถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เพราะเลขคู่เนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของพวกวิญญาณ
หรือว่าของที่มองไม่เห็นอะไรพวกนี้ค่ะ
อย่างต่อมาเนี่ยก็คือในเรื่องของทางเดิน

อย่างต่อมานะคะก็คือเรื่องของประตูค่ะ

เรียกได้ว่าใหญ่สมกับสถานที่นะคะ

คือมีด้านหลัง อีกทางหนึ่งนะคะด้านข้างค่ะ

แล้วก็จะมีลูกค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะ
และอีกหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญนะคะ

อย่างคนที่ทำการค้าการขายนะคะ

จะได้มีโอกาสดีในเรื่องของการค้าการขายธุรกิจเข้ามานะคะ

หมายถึงว่าเวลาที่ใครทำการค้าการขายแล้วเนี่ย

อีกตัวเลขหนึ่งนะคะที่มีความโดดเด่นนะคะ

จะมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินเข้ามาค่ะ

แปดสองแปดเจ็ดแปดเก้า

ก็คือเบอร์เนี่ยเรียงกันแต่เก้าเนี่ยเขาเรียกว่าเลขมังกร
หมายถึงความเจริญก้าวหน้าหมายถึงความยิ่งใหญ่นะคะ
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไกลเกินฝันโอ้ปังปุริเย่
การค้าการขายได้เรียกได้ว่าไปไกลอะ เจ็ดแปดเก้าจด

เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อเบอร์ใหม่ตามที่หมอไก่แนะนำ
แต่เอาจริงนะเบอร์ที่มงคลสำหรับผมที่สุดก็คือ

จะบอกคุณผู้ชมก็คือจะเบอร์อย่างเดียวไม่ได้นะต้องทำมาหากินด้วยค่ะต้องมีไอเดียต้องคิด
ต้องขยันทำงานด้วยค่ะ หลังจากที่ได้เบอร์สวย
วยกันแล้วนะครับนี่ตามมาตามมาไปไหน
ผมมาจะไปหาของกินของอร่อยกันดีกว่าครับ ครับจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไปค่ะ
โบราณนะครับ ร้านนี้เนี่ยเรียกได้ว่าความอร่อยระดับตำนาน ขายมาถึง สี่สิบ ปี โอ้โหนานจริง แล้วคิดดู สี่สิบ ปีของเขาไม่ได้มีหน้าร้านนะครับปั้น
ครับแล้วก็เอาก๋วยเตี๋ยวนะครับก็คือหม้อก๋วยเตี๋ยวหลอดเนี่ยซ้อนไว้ด้านหลังครับแล้วก็ปั่นจักรยาน
ไปขายตามที่ต่างลุงไพรนะครับเขาเล่าให้เราฟังว่าครับ
เขาปั่นจักรยานขายก๋วยเตี๋ยวหลอดมาตั้งแต่อายุยี่สิบ ยี่สิบเท่านั้นเอง
แรกแรกนะครับรับจากโรงงานมาขายต่อมาโรงงานที่ทำก๋วยเตี๋ยวหลอด
มันยุบไปครับอ้าวถ้าอย่างนั้นคุณลุงเขาก็เลยไปขอสูตรจากโรงงาน
เพื่อมาทำต่อทำเองเลยครับในทุกทุกวันนะครับ
ลุงไพรเนี่ยจะตื่นตีสามครึ่งมาทำก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยความใส่ใจ
ครับเส้นที่ใช้นะครับเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหลอดเท่านั้นนะครับ
จะไม่ใช้เส้นแบบผัดที่เขาเอามาทำแบบผัดซีอิ๊วหรือว่าก๋วยเตี๋ยวมาขายแน่นอน
เส้นมันคนละแบบกันถูกต้องครับพี่ป้อง
งอกนี่ต้องลวกก่อนนะครับจากนั้นค่อยมาคลุกใส่เครื่องต่าง
เช่นเกลือกระเทียมทำเสร็จก็บรรจุใส่หม้อพร้อมขายแล้วล่ะครับ
ลุงเขาขายดีมากนะครับขายหมดทุกวันแล้วแกบอกว่าจะขายแบบนี้ไปเรื่อยนะครับ
คือแกบอกว่าการขายก๋วยเตี๋ยวหลอดของแกในทุกวันนี้เนี่ยนะฮะสร้างรายได้
ดีกว่าอาชีพก่อนก่อนที่เคยทำไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่ง
ปิ้งเอ่ยลูกชิ้นทอดเอ่ยเพราะก๋วยเตี๋ยวหลอดต้นทุนต่ำกว่า
ยาวไปครับ ดูสิคะมันน่าทานมากมากเลยนะครับ
เตี๋หล่อของคุณลุงนะคะมีแต่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยน่ากินมากมาก
นึกถึงตอนเด็กเลยนะคะตอนที่แบบว่ามีรถมาขายหน้าโรงเรียน
แล้วก็ราดซีอิ๊วดำเยอะอร่อยมาก
ตอนนี้พีทเกิดไม่ทันตอนนี้พีทเกิดไม่ทันแต่
เนยเล่าพี่ก็พอเห็นภาพ พี่ก็พอเห็นภาพ โอ้โห นิสัยนิสัย
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะครับลุงเขาเนี่ยจะไปขายอยู่ข้างเซเว่นอีเลฟเว่นมกรุงเทพกล้วยน้ำไทยครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปชี้เป้าเป๋าตุ้ง
พี่เนยเคยเลี้ยงสัตว์กันไหมครับ เคยครับ เคย

คือผมจะให้ไปดูเจ้าสัตว์ตัวนี้เขาบอกเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับ
อะไรนั่นก็คือไก่ซิลกี้

ซิลกี้นะครับนี่ฮะไก่หัวยุ่งสุดแสนจะน่ารัก
แต่ทำรายได้เยอะจนน่าทึ่งครับ
นี่ฮะผมพาไปกันที่ฟาร์มไก่สวยงามชิคเก้นทาวน์ครับครับ
ตั้งอยู่ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งเขามีทั้งหมดยี่สิบสายพันธุ์เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ทั้งเจ้าไก่ซิลกี้ไก่โปแลนด์ไก่บรามาและไก่ชนิดอื่นอีกมากมาย

และไก่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นไก่สายพันธุ์ต่างประเทศทั้งหมดนะครับ

อเมริกาแถบยุโรปและเอเชียครับ
มีนะฮะซึ่งคุณนิ้งนะครับเจ้าของฟาร์มเล่าให้ฟังนะครับว่า
ก่อนที่จะมาขายไก่ชนิดนี้นะครับคุณนิ้งเนี่ยเคยทำงานออฟฟิศมาก่อน
และปัจจุบันนะครับขายทั้งในประเทศและส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะฮะ
และที่นิยมมากนะครับคือประเทศแถบบ้านเรานะแถบอาเซียนนะฮะ
อย่างลาวเมียนมาร์มาเลเซียกัมพูชาอินเดียสิงคโปร์และจีนที่เป็นตลาดใหญ่บิ๊กเลย
ความแตกต่างระหว่างไก่ซิลกี้แล้วก็ไก่โปแลนด์นะคะ
เจ้าไก่ซิลกี้เนี่ยเด่นในเรื่องของเส้นขนของมันนะคะ
คล้ายกับเส้นไหม ขนจะแบบปุกปุยตัวกลมๆนะคะ ครับ
ส่วนไก่โปแลนด์เนี่ยจะมีลักษณะมีจุกอยู่บนหัว

แล้วราคานะครับของไก่ซิลกี้เนี่ยอายุหนึ่งเดือนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครับ
โปแลนด์ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับ
ส่วนไก่บรามานะครับ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทครับ

สร้างรายได้เนี่ยหนึ่งแสนบาทต่อเดือนเลยนะครับ

เขาเนี่ยนะฮะนอกจากเปิดขายไก่แล้ว
เขายังเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้
และสามารถเที่ยวชมถ่ายรูปเล่นได้ด้วย

น้ำครับเห็นว่ามีอีกเรื่องที่จะมาเมาส์มอยกันเหรอ?
ใช่ครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะมาเล่าสู่กันฟัง
ก็คือเรื่องของใบเตยครับ
ใช่ใช่ใช่ทั้งนุ่มทั้งหอมทั้ง

วันนี้ที่ผมจะพาไปให้ได้รู้จักเนี่ยก็คือต้นใบเตย

เป็นพืชที่ปลูกง่ายแต่สร้างรายได้ครึ่งแสนเลยนะ
ไปเจอกับคุณโพพร้อมกันเลยนะครับ

ไปเลยค่ะ

เขาต้องการกลิ่นไซส์ปลอดสารพิษ
เพราะเราทำพิธีพิถันแบบเกรดเอเลยอะ
ดูไปดูมาเลือกไม่ถูกเลยคุณผู้ชมครับ

แล้วที่ผมเลือกมาเนี่ยมีอยู่สองต้น
ด้านนี้ซ้ายมือ

สีซีดๆกับอีกด้านหนึ่งนี่ก็ต้นใบเตยแต่สีเขียวอาราม ดูสวยงามดีนะไม่สวยกับสวย
เราจะเลือกกันยังไงล่ะเพื่อที่จะปลูกต้นใบเตยให้ได้คุณภาพแล้วก็สร้างราคาได้อย่างดี
ผมเชื่อว่าเกษตรกรที่ปลูกใบเตยน่าจะอยากรู้วันนี้ผมนัดผู้เชี่ยวชาญไว้
จะเลือกซ้ายเลือกขวาดีไปถามเขาดีกว่าครับ
ตรงนี้นะเป็นแปลงที่ว่าปลูกใหม่ปักดำครั้งแรกนะหกเดือนแล้วค่อยตัด
โอ้โหนี่ไงโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับผมมีอยู่สองต้นเนี้ย
อารมณ์แบบเหมือนเป็นต้นกล้าของต้นใบเตยเลือกไม่ถูกอะ
ว่าต้นไหนดีที่มันจะเหมาะกับการปลูกแล้วได้ผลผลิตที่ดีอะครับ
แบบเนี้ยก็คือดูซีดๆเขียวซีดๆหน่อยแต่เนี่ยโอ้โหนี่
เขียวดูสวยงามเลยอันไหนดีครับ ซ้ายขวา ไอ้แบบที่แบบ แต่ลุง ว่าลุงว่าจะเป็นไอ้ตัวนี้มากกว่า ไอ้นี
เขียวอ่อนที่ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ยเหรอ มันจะอดยาก
ครับ พออดอยากแล้วพอจะเจอน้ำดีๆน้ำต้มอะไรดีๆก็มันจะพุ่งเลย
จะติดปั๊บเลย ไอ้นี่มันงาม แล้วส่วนนี้ล่ะ
พอมันงามแล้วดีไม่ดีมันจะหง่อยได้เพราะว่า มันจะหงอย
ภูมิต้านทานมันน้อยมันอ่อน ใบเตยครับที่มันใหญ่ยาวสีเข้ม
กลิ่นหอมเนี่ยมันขายได้ราคาอย่างที่เขาว่ากันจริงเหรอครับ
มันเป็นการต้องการของตลาด
วันวันหนึ่งเนี่ยสร้างรายได้ให้กับลุงโพสักเท่าไหร่ ก็เที่ยวหนึ่งก็ประมาณตันหนึ่ง
กิโลกรัมละยี่สิบบาทไปคูณเอาเองแล้วกัน จะมีรายย่อยอีก
รายย่อยคือพวกระดับสองร้อยโลร้อยโลนี่ก็มีทุกวัน สุดยอด
แสงนี่ก็สำคัญสำหรับใบเตยลุงก็เลยทดลองดูว่า
แสงสว่างกับแสงทึบเนี่ยมันจะเป็นยังไงกับใบเตย
เราจะเพิ่มความกว้างของใบแล้วก็ความยาวของใบนะด้วยแสง
จะสังเกตดูได้ว่าแสงทึบเนี่ยนะมันจะทำให้ใบมันกว้างใบเป็นมันใบสีเขียว
ส่วนไอ้แสงสว่างนั้นนะก็จะทำให้มันยาว
เพราะว่าสมัยนี้ต้องทำเตยให้มันกว้างและมันยาวที่ที่ตลาดต้องการ
แต่เรื่องการเปลี่ยนแปลงของมันเนี่ยเดี๋ยวธรรมชาติหรือเวลาจะเปลี่ยนแปลงของมันเองนะ
เพราะว่าเดี๋ยวถึงเวลามันจะเคลื่อนตัวมันเองจากทึบจะสว่างจะสว่างจะเป็นทึบ
สลับไปสลับมาอย่างเงี้ยอยู่อย่างนี้แหละมันก็จะสมดุลกัน
ใบเตยที่เขาว่าใหญ่ยาวแล้วก็มีกลิ่นหอมสีเขียวสดอยู่ตรงไหนอะครับ
นี่ อ๋อ กว้างประมาณสักสองนิ้ว ได้ดูความ นี่เดี๋ยวตรงกลางเนี่ยเห็นไหม นี่ มันจะยาว ตรง ตรงกลางตรง กลางอ่
โอ้โหแล้วใหญ่ยาวใบหนาใบแน่น เออกลิ่นมันมันมันหอมมากเลยนะกลิ่นหอมแบบนี้แหละครับ
เป็นที่ต้องการของตลาดอย่างมากเลยทีเดียวนะครับอยากให้ผู้สูงอายุเป็น เศรษฐีเหรอ อ๋อ
ก็อยากให้เขาออกกำลังกายแล้วก็มีรายได้ นะ อืม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณลุงโพ มากๆเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ดูเป็นไอเดียก็ได้ทำขายก็รวยเผลอคุณอาจจะเป็นเศรษฐีคนต่อไป
โอ้โหพระเจ้าจอร์จครับคำพูดเดิมเหมือนกันมันยอดมากมันจะปลูกง่ายอะไรขนาดนั้นครับ
ใช่แล้ว คือเรียกว่าปลูกครั้งเดียวสามารถเก็บผลผลิตได้เป็นสิบปีเลย
ถือว่าเป็นการลงทุนแบบระยะยาวเลยนะครับเรียกได้ว่าสามารถสร้างกำไรได้อย่างเป็นกรอบเป็นกรรม
แต่ว่าตอนนี้นะคะเราต้องพักกันสักครู่เดียว
ค่ะเพราะว่าช่วงหน้านะใครชอบกินหมออยู่

เราจะพาไปเจอกับเจ้าตำรับเจ้าแรกของเมืองไทยนะคะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ
ครับแม่เนยครับก่อนที่แขกรับเชิญเราจะมานะครับ
พี่มีเกมให้เล่นเกมเป็นทดสอบความรู้ชาวปัญญาเล็กน้อย

จริงหรือเปล่าความรู้รอบตัวเนี่ยผมมีเยอะแยะเต็มไปหมด

ถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บถามปุ๊บปั๊บตอบปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บโอเคผ่านจะก็ดู
หลายม้วน ตลกสมัยก่อน
จะเป็นเกมที่ใช้ทายของดีของเด็ดทั่วประเทศไทย

สมมุติอย่างปลาสลิดต้องบางบ่อ

แล้วพูดของดีของจังหวัดนั้นมา

เอานะพร้อมนะ

อืม อืม
แค่นี้เหรอไม่ช้ามากเลย

เรานี่เด็กใต้ใช่ไหมจังหวัดเชียงใหม่
ไส้อั่ว นี่ไม่ทัน

อุบลหมูยอ อ่าใช่

เฮ้ยไม่ใช่ สออะไรสอขอนแก่นไง

ไม่ได้อยู่ขอนแก่นคือเขาขายทั่วประเทศไปทั่วโลกแล้ว

ขอนแก่นเนี่ยเกี่ยวอะไรกับซอขอนแก่น

ขอเชิญคุณเจริญรุจิราโสพลนะครับ
ผู้ก่อตั้งบริษัทสขอนแก่นฟู้ดจำกัดมหาชนครับผม มาแล้ว ทางนี้เลย ตัวจริงเสียงจริงจะมาเฉลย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
มาขายในกรุงเทพ ก็กระจายไปทั่วประเทศ ครับ อ๋อ

ครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับธุรกิจของสอขอนแก่นนะครับ
ที่ตอนนี้เติบโตจากธุรกิจแปรรูปเนื้อหมูนะฮะ
เป็นอาหารพื้นเมืองจนแบรนด์ติดตลาดมาเกือบสี่สิบปีนะครับ
และยอดขายอยู่ระดับพันล้านบาทเลย
หากพูดถึงอาหารพื้นเมืองจำพวกหมูหย่อแหนมหมูหยองหมูแผ่นอาหารทานเล่นเจ้าดัง
ก็ต้องมีชื่อของสอขอนแก่นอยู่ด้วยแน่นอนครับ
โดยจุดเริ่มต้นมาจากการนำสินค้าจากจังหวัดขอนแก่นมาขายให้กับคนกรุงเทพได้กินนี่เองล่ะครับ
ถ้าบริษัทใหญ่ทั่วไปเนี่ยเขาจะทำตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ
ทำตั้งแต่อาหารสัตว์สู่อาหารคนช่วงไปๆอย่าลงทุนเยอะมาก
แต่ของผมนี่ทุนน้อยในช่วงเริ่มต้นเนี่ย
เราจะทำจากอาหารคนไปสู่อาหารสัตว์
คือขายสินค้าแปรรูปก่อน เช่นหมูหยองกุนเชียงต้นอย่างเงี้ย
แม้จะเริ่มต้นจากการซื้อสินค้ามาขายแต่ด้วยความเป็นนักธุรกิจคุณเจริญ
ก็สร้างอาณาจักรสอขอนแก่นขึ้นมาจากโรงงานห้องแถว
เติบโตมาเป็นโรงงานขนาดใหญ่ที่ได้ทั้งคุณภาพและความอร่อย
จนทำให้มีการผลิตอาหารแปรรูปแบบครบวงจร
เราก็มีหมูพันธุ์มีการผสมเทียมแล้วก็มีผลิตเป็นหมูขุนชำแหละแปรรูป
เราเปิดเป็นร้านขายข้าวขาหมูยุนนาน เรามีขายร้านส้มตำไก่ย่าง
ครับในวันนี้สหกรณ์ไก่ของเรานี้ เราทำมากกว่าที่ไปส่งซุปเปอร์มาร์เก็ตอย่างเดียว
จากจุดเริ่มต้นนำสินค้าพื้นเมืองจากขอนแก่นมาขาย ทุกวันนี้สขอนแก่นเป็นบริษัทมหาชน
ที่ผลิตอาหารแปรรูปหลากหลายชนิดมีการปรับโฉมอาหารพื้นเมืองให้ดูทันสมัย
และยังมีอาหารประเภทของขนมขบเคี้ยวทานเล่นอาหารแช่แข็งพร้อมรับประทาน
พร้อมกับภารกิจที่จะพาอาหารไทยบุกไปทั่วโลกด้วยยอดขายต่อปีสูงถึง สองพัน
ล้านบาท
เป็นธุรกิจนะครับที่ทำตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำจริงจริงครับแล้วแต่ละผลิตภัณฑ์ที่วางเรียงรายอยู่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ของสอขอนแก่นที่หลากหลายแต่พวกเราคุ้นเคยกันดี
ครับผมคุณเตือนบอกว่า สามสิบเจ็ด ปีแล้ว

ที่เห็นอยู่เนี่ยนะโอ้โหเยอะแยะมากมายแต่อยากจะถามแต่ละเมนูแล้วกันแต่ละอย่างแต่ละอย่างว่าเอ๊ะสรุปแล้วมีอะไรบ้างล่ะครับคุณเจริญครับ
แล้วก็อันนี้เป็น gift set สำหรับเทศกาลต่าง

แล้วน้องใหม่ก็คือเครื่องดื่มจับเลี้ยง

ทราบมาว่าคุณเจริญทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารนะคะ
แต่ว่าไม่เคยเข้าครัวทำอาหารเลย

ทำไมถึงแบบได้ออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างออกมาอร่อยโดนใจลูกค้าทั้งนั้นเลยอะค่ะ

เฮ้ย ชิม

เราเชื่อว่าคนหนึ่งเขาทำดีกว่าเรา

ครับ อ๋อ อาหารก็เลยอร่อย
ผมจะกำกับรูปสีกลิ่นรส

That's Tour อันนี้ก็พอจะเพราะขึ้นมานิดนึง.
เอางี้ละกันไหนนะเจ้าของตัวจริงเสียงจริง

ต้องพิสูจน์ว่าเขาเนี่ยนะรู้จักผลิตภัณฑ์ของตัวเองดีมากน้อยแค่ไหน

จานนี้น่าเป็นของบริษัท โอ้โห เก่งมาก โอ้นี่บอกแล้วยังไม่ได้ชิมนะครับ นี่แค่ดู

คุณเจริญมองว่าจานไหนเป็นเป็นของสองขอนแก่นครับ

โอ้นี่ไม่ต้องชิมกันเลยนะ

จะมาเป็นอาณาจักรพันล้านของสขอนแก่นในแบบทุกวันนี้นะครับ

คือจ่ายก่อนคนจีนอบพยุทธมาเมืองไทยเยอะมาก
แล้วก็เลยหมดอาชีพไม่มีรายได้
บ้านก็ไม่มีไม่มีละต้องขออาศัยเขาอยู่
แต่เราเองก็ยังได้ได้ร่ำได้เรียนถูกไหมครับ

ชื่อโรงเรียนวัดไตรมิตรวิทยาลัย

หาสินค้าไปขายเพื่อหารายได้

อุตส่าห์ฟังตั้งนานอุตส่าห์ฟังตั้งนานค่ะ

อะไรทำให้มีความคิดแบบนั้นตั้งแต่เด็กคะ?

ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องมีกิจการของ
ทำธุรกิจให้ได้แต่ระหว่างทางที่จะมาเป็นเจ้าของธุรกิจแบบนี้นะครับ
ที่แรกคือที่ไหนครับผมที่บริษัทเอสโซนะครับผมนี่เป็นคนเปลี่ยนงานง่ายนะ

งานที่เราทำไปเนี่ยถ้าเป็นหนทางให้เราตั้งตัวเป็นเท่าแก่ได้ ครับ
เราก็จะทำแต่ถ้าไม่มีโอกาสเราก็จะเปลี่ยนงาน
คือผมเป็นคนที่ลิขิตตัวเองนะฮะ
เป้าหมายเราอยู่ตรงไหนทำยังไงสู่เป้าหมายได้
ผมก็เข้าไปทำงานบริษัทขายสินค้า
พอทำได้สามปีปุ๊บก็คิดว่าเรียนรู้พอแล้ว
ครับ Import ครับ แล้วก็ไปทำอีกปีสองปี
บอกว่าไปลงเอยอยู่บริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทชื่อดังในปัจจุบันด้วย
ปี สิบปี นานนะคะ ผมเป็นคนแรกที่เขาไปทำ
ไก่ย่างห้าดาว ผมเป็นคนขี่ขึ้นมา ไก่ย่างห้าดาว ครับ
ลูกชิ้นไส้กรอกครับหมูแฮมผมเป็นคนเริ่มทำด้วยมือตัวเอง

แล้วเพราะอะไรครับถึงตัดสินใจว่าลาออกมาทำธุรกิจของตัวเอง
เรามีความฝันที่จะเป็นเจ้าของกิจการ
พอได้ประสบการณ์แล้วก็อยากจะเอาประสบการณ์เนี่ยมาก่อร่างสร้างตัว
ธุรกิจที่ทำที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจเองเลยครับ

คุณจะต้องมีวิสัยทัศน์ในการมองธุรกิจว่า
สินค้าตัวนี้ทำแล้วโตได้ไหม
ครับ ก็คือดูจากว่าคนไทยเนี่ยชอบบริโภคอะไร
แหนมหมูยอหมูยองกุญเชียงเนี่ย ครับ อาหารประจำวัน
มีลูกค้าทั้งประเทศมีโอกาสโตแน่
เวลาเราออกไปทำสินค้าของเราเองเนี่ย

กว่าที่สอขอนแก่นนะคะจะยิ่งใหญ่ขนาดเนี้ย
การปั้นแบรนด์นะคะให้เป็นที่รู้จักอย่างทุกวันนี้
มีวิกฤตมาหลายรอบแล้วใช่ไหมคะมีรอบหนึ่งที่แบบขาดทุนเป็นร้อยล้าน

กฎหมายก็ไม่เหมือนประเทศไทย ครับ
หมูหยองบ้านเราเนี่ยเราทำแค่หมูร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมประเทศจีนนี่คุณใส่เป็นหมูหนึ่งในสาม
หมูหยองได้ ราคาต้นทุนของเรา
เท่ากับราคาปลีกของเขานี่คือสิ่งที่เรามอง
อันนี้คือเกี่ยวกับวิกฤตเรื่องค่าเงินด้วยไหมคะ?

หนึ่งดอลลาร์เราได้ยี่สิบห้าบาท
แต่เห็นมาว่าคุณเจริญเนี่ยกลัวความจนมากถึงขนาดต้องแบบว่าไปไหว้พระขอพรว่าอย่าให้จนอีกเลย
ครับ ไม่รู้จะพึ่งใคร นะต้องอย่าอธิษฐานไหว้พระดีทุกที่ จริงหรือเปล่าคะ ครับ
ไหว้ฟ้าดิน ทุกที่เลยแต่มีอยู่ที่หนึ่งก็คือไหว้ทุกที่
ไปขอพรหลวงพ่อทองคำที่วัดไตรมิตรเหรอครับ ผมเป็นศิษย์เก่าที่นั่นในวัดนั้น
นะครับอ๋อเราอยู่ที่นั่นทุกคำเช้าไปกลับหลวงพ่ออ่าก็ได้กำลังใจพอสมควร
ตอนนี้ขายดิบขายดีอยากรู้ค่ะว่ามีการแพลนไว้อีกไหมคะ
ว่าอนาคตจะต้องยิ่งใหญ่หรือเติบโตไปในทางไหนบ้างคะ?
คือผมนี่มีความฝ่ายฝันที่จะเอาอาหารไทยเนี่ยไปสู่ตลาดโลก
ผมต่อจิ๊กซอว์มาหลายปีแล้ว เป็นไงฮะ
ในวันนี้เนี่ยในเอเชียเรามีในฮ่องกงมีจีนพม่าลาว
ทางยุโรปเนี่ยเราก็ไปตั้งฐานผลิตที่ฮอลแลนด์ในวันนี้ โอ้
ด้วยเทคโนโลยีที่สูงสินค้าตราซองจันทร์

อุปสรรคหรือปัญหาเนี่ยมันมีไว้ให้แก้ ไม่ใช่มีไว้ให้กังวลนะครับ ครับ
เมื่อเจอปัญหาใดตั้งสติวิเคราะห์แล้วหาคำตอบ
ใครนะครับที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจนะฮะเมื่อเรามีแรงบันดาลใจดีแล้วนะครับ
ลองศึกษาข้อมูลให้ละเอียดให้ลึกให้ถ่องแท้ซะก่อนว่าเป็นไปได้แค่ไหนนะ
และนี่คือเคล็ดลับจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงครับ สุดยอดเลยนะครับ
และในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับ
คุณเจริญรุจิราโสพลนะครับประธานกรรมการบริหารบริษัท
สขอนแก่นฟู้ดจำกัดมหาชน
ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ

ขอบคุณค่ะ